เรื่องน้ำหนักของคดีนะคะในส่วนของพนักงานอัยการตอนนี้นะคะ
คือยังยังไม่น่าจะสามารถให้ข้อเท็จจริงอะไรได้มากมายนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะคะท่าน
แต่ทีนี้ จากการที่เราได้เข้าไปพื้นที่เมื่อวานนะคะ
ก็ได้มีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บ้านพักเด็กและก็ยุติธรรมจังหวัด
ก็ได้มีการคุยกันแล้วก็มีการเข้าพื้นที่ค่ะ
เนื่องจากเวลาน้อยก็เลยขอเข้าไปที่จุดประเด็นว่า
ตกลงแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของกลุ่มของผู้ถูกกล่าวหา
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเนี่ยคือมีบางส่วนมีบางส่วนที่มีพฤติกรรมที่อาจสงสัยได้ว่า
อาจจะก่อเหตุครั้งนี้ได้จริงเนื่องจากเคยมีประวัติเรื่องคดีบ้าง
หรือว่าอาจเคยมีประวัติเรื่องยาเสพติดบ้างอันนี้ถูกต้องไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราเราจะนำมาพิจารณาประกอบคดีนะคะคุณจอมขวัญ
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะเราไม่อยากจะก้าวล่วงลงไป
เพราะว่าเนื่องจากคดีนี้มันมีความละเอียดอ่อนนะคะคุณจอมขวัญ
แล้วก็มันเป็นลักษณะเป็นเครือญาติกันจากสภาพแวดล้อมที่เราลงไปดูเนี่ยค่ะ
เขาก็อยู่กันลักษณะแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่แต่ว่ารวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ค่ะ เพราะ ฉะนั้นตรงนี้ยังยังไม่อาจจะก้าวล่วงลงไปได้ ค่ะ

ต้องต้องฟังโดยรอบด้านเลยค่ะคดีนี้นะคะคุณจอมขวัญค่ะ

คือถ้าถ้าอ่านจากข่าวเนี่ยนะคะ

โดยเฉพาะการสอบผู้ต้องหา

ค่ะ อ่าในในใน ท่านอัยการค่ะคือทีนี้ในส่วนของถ้าถ้าเราดูจากข่าวนะคะ
มีทั้งผลตรวจร่างกายซึ่งอันนั้นก็คงจะเป็นส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดของกับสองฝั่งนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของปากคำของเด็กผู้เสียหายเองค่ะ
น้องเนี่ยตกลงได้รับต้องได้รับการตรวจไหมคะว่าเอ๊ะเด็กมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจไหม
เรื่องของการประวัติการรักษาตัวไหมเชื่อเด็กได้แค่ไหนนะคะ
กับประเด็นนี้นะคะคือว่าอันนี้จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยทางจิตจิตแพทย์เนาะแล้วก็นักสังคมสังเคราะห์ที่ที่จะลงมาประเมินเด็กตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าบางทีเรามองโดยสายตาของเราเนี่ยเราไม่สามารถจะประเมินได้ว่าน้องปกติหรือไม่ปกตินะคะ
มันก็ลำบากต้องต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เอาผลตรงนี้มาประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ

ค่ะท่านอายการค่ะขอถามช่วงท้ายนิดเดียวค่ะตามปกติเนี่ยนะคะเวลาทำข่าวมา
เราก็จะเห็นว่าในส่วนของชั้นพนักงานสอบสวนก็จะเป็นตำรวจทำ
คำถามคือคดีนี้มันมีความยากหรือว่ามันมีความเปราะบาง
ว่ามันมีลักษณะแบบไหนที่ทางท่านอายการต้องลงไปพื้นที่เองด้วยคะท่าน
ค่ะเนื่องด้วยคดีนี้นะคะค่อนข้างจะสะเทือนสะเทือนขวัญนะคะ
เพราะว่ามันจะกระทบกับสังคมเนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะว่าเป็นญาติเครือญาติกันนะคะ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะมันมันมันเป็นเรื่องของสภาพสังคมกระทบสังคมนะคะ
แล้วละเอียดอ่อนเพราะว่าน้องเด็กตัวผู้เสียหายนี่ก็อายุน้อยนะคะ
ผู้ถูกกล่าวหาก็ว่าเป็นญาติกัน
การลงพื้นที่ของพนักงานอัยการเนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงสภาพแวดล้อมว่าเขาเป็น

รวมทั้งเราเป็นการไปหาข้อมูลร่วมกับบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำให้เวลาที่อัยการที่จะพิจารณาสำนวนเนี่ย มีความจะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
เป็นการทำงานเชิงลุกของอายการใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เห็นสภาพจริงๆไม่ใช่ว่านั่งรอดูแต่เอกสารของพนักงานสอบสวน
ซึ่งตรงนี้จะเป็นไปตามนโยบายของท่านอัยการสูงสุดนะคะ ท่านวงศกุลนะคะ
ท่านให้นโยบายในการบริหารงานของ อัยการว่าเราจะต้องทำงานเชิงรุกใช่อ๋อ
เราก็เลยได้ร่วมกันทั้งท่านอัยการแขวงนะคะท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์
เพื่อที่ไปดูว่าอย่างนี้เราจะเราจะช่วยเหลืออะไรอย่างไรได้บ้าง
แล้วก็อัยการเยาวชนด้วยค่ะ ก็ลงไป ดูในพื้นที่ค่ะ ค่ะ
ได้มีการพูดคุยไปดูสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะไปหาเป็นข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งของอัยการด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
การบำเพ็ญคะเรียนขออภัยด้วยวันนี้เราได้คุยกันสั้นเพราะว่ากว่าจะได้เรื่องของสัญญานะคะ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยทางรายการ ทางรายการจะตามคดีนี้ต่ออาจได้รบกวนท่านอัยการอีกนะคะยังไง
ตอนนี้ขอบคุณท่านก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีมากค่ะ ขอบพระคุณทางรายการด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ